สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีหนึ่งปรากฏการณ์บนท้องฟ้าเกิดขึ้นนะครับ
เป็นลักษณะของกลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวเป็นทางยาวเคลื่อนที่พาดผ่านเหนือท้องฟ้า
สามารถที่จะมองเห็นได้ในหลายจังหวัดในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
จากปรากฏการณ์ดังกล่าวนั้นมีการวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างนานานะครับ
ก็บอกว่านี่อาจจะเป็นขยะอวกาศที่พุ่งผ่านเข้ามาในชั้นบรรยากาศโลกของเรา

แต่ล่าสุดทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์ได้ออกมาแถลงแล้วนะครับว่า
ซึ่งเกิดจากการที่เครื่องบินไอพ่นที่บินในระดับสูง
มีการปลดปล่อยไอน้ำซึ่งมีความร้อนสูงออกมาจากเครื่องยนต์
น้ำเหล่านี้นะครับเมื่อมีความร้อนสูงไปปะทะกับอากาศเย็นที่อยู่ในรอบ
จึงเกิดการควบแน่นกลายเป็นหยดน้ำเกิดขึ้น
ภาพที่เราเห็นจึงเป็นลักษณะของเมฆที่พ่นออกมาจากเครื่องยนต์ของเครื่องบินดังกล่าวนั่นเองนะครับ
แต่แน่นอนครับสิ่งหนึ่งที่ยังคงค้างคาใจของใครหลายคน

ตอนนี้มีหลายล้านชิ้นเลยทีเดียวที่โคจรอยู่รอบโลกของเรา
ขยะอวกาศเหล่านี้จะมีบทบาทต่อโลกของเรามากน้อยแค่ไหน
วันนี้จับตาเตือนภัยมีคำตอบนะครับ
คุณผู้ชมครับขยะอวกาศที่เรามักได้ยินกันบ่อยแท้จริงแล้ว
ก็คืออุปกรณ์หรือว่าเครื่องมือที่มนุษย์สร้างขึ้น
เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในอวกาศนะครับ
โดยเมื่อหมดสภาพการใช้งานหรือว่าถูกปลดระวัง
รวมทั้งเกิดจากการระเบิดของเชื้อเพลิงที่ถูกทิ้งไว้ในยาน
หรือว่าจรวดการปะทะกันของดาวเทียม

ซึ่งขยะอวกาศเหล่านี้มีทั้งซากดาวเทียมซากจรวด

โดยมันจะลอยเคว้งคว้างอยู่ในวงโคจร

แต่จะมีขนาดแตกต่างกันออกไปครับ
ตั้งแต่ขนาดหนึ่งเซนติเมตรไปจนถึงขนาดชิ้นใหญ่มหาศาล
ก็พบว่าปริมาณขยะอวกาศซึ่งรวมถึงเศษซากชิ้นส่วนจรวด
รวมไปถึงดาวเทียมที่หมดอายุมีขนาดใหญ่ตั้งแต่ สามสิบ เซนติเมตรขึ้นไป
ปัจจุบันพบมากถึง สองหมื่น ชิ้นเลยทีเดียว
โดยโคจรอยู่ในอวกาศด้วยความเร็วประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
หรือว่าเร็วกว่าเครื่องบินถึงสี่สิบเท่า
ที่มีขนาดเท่ากับลูกแก้วอีกประมาณ ห้าแสน ชิ้นที่โคจรอยู่รอบโลก
และเชื่อว่ายังมีอีกนับล้านชิ้นเลยทีเดียว
ที่มีขนาดเล็กเกินกว่าที่จะตรวจพบได้ที่โคจรอยู่ในอวกาศของเรานะครับ
ซึ่งจากปริมาณขยะที่เพิ่มสูงขึ้น
จะส่งผลต่อความเสี่ยงที่ดาวเทียมจะไปชนกับเศษขยะอวกาศเหล่านี้มากยิ่งขึ้น
แล้วก็จะทำให้ดาวเทียมพังครับไม่สามารถที่จะใช้งานได้
ซึ่งเมื่อดาวเทียมได้รับความเสียหายแล้ว
ก็จะมีโอกาสแตกออกกลายเป็นขยะอวกาศเล็กเพิ่มขึ้นเต็มไปหมดนะครับ
หากมีการส่งดาวเทียมขึ้นไปใหม่ในวงโคจรเดิมก็จะไม่สามารถส่งได้
เนื่องจากมีขยะอวกาศโคจรขวางอยู่
รวมทั้งไม่สามารถที่จะส่งยานอวกาศขึ้นไปสำรวจอวกาศได้
เนื่องจากอาจจะเป็นอันตรายกับนักบินอวกาศ
ซึ่งก็จะส่งผลต่อมนุษย์ในแง่การใช้ประโยชน์จากข้อมูลดาวเทียมสำรวจทรัพยากรนั่นเองนะครับ
และขยะอวกาศเหล่านี้จะส่งผลกระทบต่อผู้คนที่อยู่บนโลกของเราใบนี้ก็ต่อเมื่อ
ขยะอวกาศเหล่านี้มีการหลุดเข้ามาในชั้นบรรยากาศโลกของเรา
ภาพที่เราเห็นก็จะเป็นลักษณะของดาวตกครับ
แต่ถ้าหากเผาไหม้ไม่หมดก็จะตกลงมากลายเป็นอุกบาทแน่นอนครับ

หรือว่ามีบ้านเรือนของประชาชนอยู่ก็อาจจะทำให้เกิดความสูญเสียเกิดขึ้นได้นะครับ
นี่คืออีกหนึ่งภัยที่เราไม่ควรที่จะละเลยนะครับ
เพราะว่านับวันภัยเหล่านี้นั้นก็จะยิ่งเป็นภัยที่อยู่ใกล้ตัวกว่าที่คุณคิด
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ